เหตุการณ์แบบนี้มันเกิดขึ้นได้ในประเทศไทยนะ
ผมนึกว่าในหนังหรือว่าแบบว่าเกิดขึ้นในเม็กซิโก
แก๊งค้ายาเสพติดมันยกพวกมาอาวุธครบมือ
คุณผู้ชมปล้นของกลาง ปล้นของกลาง
แล้วก็ปืนของฝ่ายปกครองไปขณะล่อซื้อยาเสพติด
ล่าสุดครับรู้ตัวกลุ่มที่ก่อเหตุแล้วนะครับกำลังระดมกำลังไล่ล่ากันอยู่เหตุเกิดที่จังหวัดสงขลานี่แหละครับคุณผู้ชมฮะ โอ้ยมันเกิดขึ้นจริงๆนะในประเทศไทยนะ
นี่เป็นหลักฐานจากกล้องวงจรปิดขณะแก๊งค้ายาเสพติด ยี่สิบ คน ขับรถ ห้า คันหลบหนีนะครับ
บุกไปปล้นยาบ้าของกลางแล้วก็ปืนของชุดปฏิบัติการพิเศษฝ่ายปกครองจังหวัดสงขลา
ตอนล่อซื้อไอซ์จากเอเย่นตรงทางเข้านิคมร่วมพัฒนาหรือว่าแยกศาลาเขียวตำบลกำแพงเพชรอำเภอรัตภูมิจังหวัดสงขลาครับ
เมื่อคืนวันที่ สิบแปด ตุลาคมที่ผ่านมา
จากการตรวจสอบคนร้ายได้ปืนของเจ้าหน้าที่ไปห้ากระบอกรถเก๋งคันหนึ่งโทรศัพท์มือถือสี่เครื่องแล้วก็ยาบ้าของกลาง สองหมื่น เม็ดฮะ
คุณผู้ชมการปล้นครั้งนี้สืบเนื่องจากวันที่ สิบเจ็ด ตุลาคม
จ่าเอกภัยรัฐแก้วมณีรองหัวหน้าชุดปฏิบัติการพิเศษฝ่ายปกครองจังหวัดสงขลาไปกับอสห้านาย
ไปล่อซื้อยาบ้าจากนายธนกรสุวรรณชนะอายุสามสิบห้าปีคนนี้เป็นชาวเชียงรายนะครับได้ของกลางยาบ้า สองหมื่น เม็ด
ต่อมาขยายผลให้นายธนกรล่อซื้อไอซ์แปดกิโลกรัมจากนายดำที่จังหวัดสตูลนัดส่งมอบกันที่แยกศาลาเขียวนี่แหละ
ขณะล่อซื้อมีกลุ่มคนร้ายมีอาวุธครบมือเลยนะบังคับให้ทุกคนลงจากรถถอดเสื้อถอดเสื้อ ปลดอาวุธละปลดอาวุธออกซะ
นะครับแล้วก็ขึ้นรถกระบะพอขับไปได้ห้าสิบเมตรก็ปล่อยตัว แต่เอารถเก๋งมิตซูบิชิมิราจสีดำของจ่าเอกภัยรัตน์เนี่ย นะครับ
เอาไปซึ่งในรถมีของกลางยาบ้านะครับแต่ไม่ได้เอาตัวนายธนกรไปนะเพราะอยู่ในรถอีกคันหนึ่ง
ตำรวจเชิญจ่าเอกภัยรัตน์กับอสห้านายไปสอบปากคำครับ รวมทั้งนายธนกรผู้ต้องหาเพราะเชื่อว่ารู้กับกลุ่มคนร้าย
ตำรวจสอบปากคำครับเจ้าหน้าที่ปกครอง
เสร็จสิ้นเมื่อคืนนี้ ตอนนี้รู้ตัวกลุ่มคนร้ายแล้วนะครับ
เป็นกลุ่มค้ายาเสพติดในพื้นที่อำเภอรัฐภูมินั่นแหละ
เร่งรวบรวมพยานหลักฐานเพื่อขอหมายจับ
รวมทั้งพบเบาะแสรถเก๋งของจ่าเอกภัยรัตน์แล้วอยู่ระหว่างการติดตาม
คดีนี้ตำรวจกองปราบปรามส่งทีมไปเลยครับส่งทีมสืบสวนไปร่วมคลี่คลายคดี
กับชุดสืบสวนภาคเก้าภูธรจังหวัดสงขลาและตำรวจรัฐภูมิ
พื่อเร่งตามล่าคนร้ายให้ได้ครับ ค่ะ